ตาก่อนข่าวนี้ถ้าคุณจะเล่า
ใจเย็นคือปิดตาได้แต่อย่าเปลี่ยนช่องค่ะคุณผู้ชม
คือต้องบอกก่อนนะว่าช่วงนี้เกี่ยวกับสัตว์หมดเลย
มีอะไรบ้างล่ะพญาติปลาหมึก แมวหมา พญาติ
มีหมดแต่ว่าข่าวแรกของเบรกนี้ขอเริ่มต้นที่พญาติก่อน

เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนกำลังทานข้าวเช้าอยู่กับครอบครัว
แต่คุณต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ

กินยาถ่ายพญาติบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เป็นห่วงเนี่ยจริงไม่ใช่แค่คุณสืบสกุลอย่างเดียวนะ
ทุกคนนะคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยคลิปนี้ค่ะ
มีคนเขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

เขาบอกว่าเนี่ยเขาเข้าห้องน้ำถ่ายนะ
แล้วมีพญาติอย่างนี้มันหลุดออกมา
เขาตกใจเขานึกว่าไส้หลุดออกมาค่ะ
แต่จริงเนี่ยมันคือพญาติตัวตืด
เป็นเพราะว่าเขาชอบทานอาหารแบบสุกดิบ
ดังนั้นก็เลยอยากเตือนคุณผู้ชมทุกคนเลยนะ

มันคือพญาติตืดพญาติใบไม้เพราะกินของดิบ

กำลังไปหาหมอกลัวตัวเอง

เขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เขาก็กลับมาโพสต์บอกว่าดังเพราะพญาติเลย
หมอบอกว่าเนี่ยตัวมันใหญ่ขนาดนี้
เพราะว่าสะสมมาหลายปีแล้ว
แต่มันเพิ่งมาออกตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าเพราะอะไรมันคงกินอิ่มเต็มตัว
ถึงอยากจะออกมาดูโลกภายนอก
คุณผู้ชมแล้วตอนดูเนี่ยคือมันหยุยมากเลยนะคะ

ซึ่งเดี๋ยวเราให้ข้อมูลเราให้ความรู้กันหน่อยค่ะ
พญาติตัวตืดเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มพญาติ

ความยาวมันก็ตั้งแต่สองเมตรจนถึงหลายเมตรเลยนะคะ
ชนิดที่พบว่าก่อโรคในคนได้บ่อย
ก็คือพญาติตืดวัว ตืดหมู แล้วก็ตืดแคระ

ว่าเนี่ยคือพญาติตัวตืดที่มันหลุดมาจากก้น
สาเหตุมาจากการกินเนื้อหมู การกินเนื้อวัวที่มันมีเม็ดสาคูอะค่ะ โดยที่เราไม่ปรุงสุก แล้วเม็ดสาคูเนี่ยนะมันคือถุง
น้ำแบบใสเล็กขาวถ้าเกิดมองเผินมันก็จะเหมือนกับเม็ดสาคูไง
แต่ว่าในนั้นนะคะมีพญาติอยู่ข้างใน

แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเผลอกินเข้าไปเมื่อไหร่
ตัวอ่อนที่กินไปมันจะโผล่หัวออกมา

ปล้องเนี่ยมันก็จะมีปล้องยาวออกไปเรื่อย
พญาติตัวเต็มวัยเนี่ยจะทำให้เกิดอาการท้องอืด
อาหารไม่ย่อยเบื่ออาหารก็คลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ
แล้วบางคนนะคุณบางคนบอกว่าอ้าวฉันไม่กินอะไรที่มันสุกดิบนะ

ถ้าเกิดว่าเผลอไปกินไข่ของมันเนี่ยมันปนมากับผักสดไงคุณ
คุณกินน้ำพริกกะปิอย่างนี้จิ้มผักอย่างนี้

เพราะว่าไอ้พวกนี้ถ้าเกิดเราล้างผักไม่ดี
มันเข้าสู่ร่างกายไปมันก็จะหยื่อแบบนี้

แม่กำลังทานบะหมี่อยู่พอดี
เห็นเมื่อกี้เหรอ เส้นแบนอย่างนี้เหรอ